ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีธนู ความรัก คนโสดที่กำลังเริ่มมีความรักจะเกิดอุปสรรค
เพราะพอเริ่มรักกันก็มีปัญหาให้ต้องห่างเหินกัน
ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์รักที่เคยหวานชื่นจะอ่อนตัวลงไปบ้างทำให้ผิดหวังเสียกำลังใจ
สุขภาพต้องระวังการฟกช้ำจากการหกล้มหรือยกของหนักเกินกำลังทำให้กล้ามเนื้ออักเสบมีเกณฑ์ได้รับเคราะห์เพราะสุราเมรัยเป็นต้นเหตุด้วย
การเงินจะได้เข้าไปอยู่ในสังคมหรือสิ่งแวดล้อมที่ดีผิดไปจากปกติเพราะผู้ใหญ่ในสายงานแนะนำหรือพาไป
การเข้าหาผู้ใหญ่ในระยะนี้จะได้ผลดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใหญ่ต่างเพศ
การงาน ผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใหญ่ที่ควบคุมงานจะให้ความเมตตาหรือเข้าใจดีขึ้น หรือให้ความอุปถัมภ์ด้านการงาน การเงิน แต่ขอให้ระวังผู้ใหญ่ต่างเพศ การช่วยเหลือเอ็นดู มักจะแทรกความประสงค์เชิงชู้สาวไว้ด้วย
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์